เหตุการณ์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ลบบุรีนะฮะ

เด็กนักเรียนชายสิบกว่าคน ค่ะ

ไม่สนใจตำรวจตำรวจอยู่แถวนั้นก็มี
นะฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าซ้ำ เฮ้ยพอ ยัง พี่พี่พอแล้วพี่ เฮ้ยมัน

มันทำไมน่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งก็ไม่รับเลย มันมีตำรวจ เฮ้ยโดนรถเขานะมึง

พ่อแม่ผู้ปกครองชาวบ้านส่งเสียงห้ามกันก็ไม่สนใจนะครับไล่
ตีกันฮะ เด็กนักเรียนชายเนี่ยฮะ มัธยม ใช่กางเกงขาสั้นมัธยมอยู่เลยนะฮะสิบกว่า กางเกงขาสั้นมาเลยอะ

ออนไลน์นะครับยกพวกตะลุมบอลกันนะครับอาวุธไม้หมวกกันน็อกเนี่ยเอามาใช้หมดนะฮะแม่ไม้มวยไทยใส่แบบดุเดือดมากกลางถนน

โรงเรียนดังแห่งหนึ่งริมถนนราย
ฝั่งขาออกตัวเมืองลบบุรีนะครับ ท่ามกลางสายตาของผู้คนเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม กันยายนครับทุกผู้ชมครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาหลายคันแล้วก็มาเจอกันไม่รู้ว่าไปโกรธไปเคือง
หรือว่าไปแค้นกันมาจากไหนนะ พอมาถึงจุดเนี้ย
ขี่จักรยานยนต์มาเจอกันบนถนนนะฮะ ก็ลงจากรถก็เปิดฉากตะลุมบอลกันอย่างดุเดือด
ล้มอยู่กลางถนนรถก็บีบแตรกันดังไปหมดนะฮะตำรวจจราจรสพ.
อำนวยความสะดวกเรื่องจราจรหลังเลิกเรียน

เขาก็กลัวว่าโอ้โหมันจะกระเด็นมาโดนรถเขาหรือเปล่า
ใช่เพราะมีบางส่วนก็คือลงไปที่ถนนด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ครับนี่ฮะมีไม้ด้วยนะ

เขาเอาไว้ให้กันเนอะเวลาอุบัติหงอุบัติเหตุไม่ได้มาตีกัน
ก็สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มีเด็กที่บาดเจ็บไปสองนะฮะ

นอนนิ่งจมกองเลือดอยู่ที่ฟุตบาทริมถนนนะครับ

ทั้งหมดก็ไปไล่จับรวมแล้วสิบห้าคนครับท่านผู้ชมครับ
คนเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนเจ็บนี่ก็เป็นนักเรียนที่ใส่ชุดขายาวนะ

ขาสั้นกับขายาวเนี่ยซัดกันเนี่ยนะ

ใส่กางเกงขายาวเรียนวิทยาลัยนะฮะ
อีกพวกนึงนี่ใส่กางเกงขาสั้นเรียนมัธยมนะครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวไปสอบปากคำนะครับทั้งสิบห้าคนเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ย สองกลุ่มนี้บอกว่าคำเมนต์กันทางโซเชียล

ท้ากันไปมาทางคีย์บอร์ด

ประมาณนั้นเกลียนคีย์บอร์ดนะครับ
คืออีกฝั่งนึงเนี่ยที่ขาวยาวที่เจ็บเนี่ยกางเกงขายาวเนี่ย
เขาก็เคยเรียนอยู่ที่เดียวกันกับมัธยมขาสั้นนี่แหละ

วันนี้อยู่ต่างโรงเรียนทีนี้ยิ่งอริใหญ่เลย

ท้ากันทางโซเชียลมาเจอกันกลางถนนก็เลยซัดกันเลยนะครับ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารูปคดีก็ไม่ต้องสืบหรอกฮะ

แล้วก็ตามขั้นตอนก็เรียกพ่อแม่ผู้ปกครองมาแล้วนะฮะ